คุณผู้ชมที่หาดใหญ่คนขับรถพ่วงหลับในครับ
ชนรถเสียหายเป็นสิบคันไปดูครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นคลิปครับ
ที่เห็นเนี่ยคันเดียวแต่จริงกวาดมาเป็นสิบ
นะฮะเคราะห์ดีนะไม่พุ่งเข้าไปในร้านโอ้โหเนี่ยครับ
คุณผู้ชมไม่งั้นคงเสียหายมากกว่านี้
คุณบีที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เกิดขึ้นที่ตลาดสดบ้านพรุตะบนบ้านพรุ
ร้านที่เห็นในคลิปเป็นร้านขายเสื้อผ้าของคุณป้าคนหนึ่งนะฮะ
แล้วก็เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดนะครับส่วนร้านคุณบี
เป็นร้านขายเครื่องใช้พลาสติกอยู่ติดติดกันทางขวามือฮะ
คุณบีเนี่ยเล่าบอกว่าประมาณตีห้าโอ้โหพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มมาเปิดร้านกันแล้วล่ะ ค่ะ
ก็จอดรถไปแถวนั้นสักพักรถพ่วงมาโอ้โหชนมาไล่
ไล่ตั้งแต่รถกระบะมอเตอร์ไซค์ โอ้โห
เสียหายเป็นสิบฮะเนี่ยครับ เรียบเลยอะ
วาดเป็นโดมิโน่มาเลยฮะคาดว่าน่าจะหลับในแหละ
หลังจากนั้นนะครับคนขับรถพ่วงก็เรียกประกันมาจัดการเรื่องของค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
เพราะดีครับ กรณีนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ
โอ้แต่รถเป็นสิบเลย มาเร็วแล้วรถใหญ่อะนะคะ อืม อะ ใช่ ฮะ